แม่บ้านประจันบาน
โหราแซ่บ by อาจารย์คฑาชินบัญชรนักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย

ผู้ที่เกิดเดือนมิถุนากับกรกฎามิถุนาได้ภาลีได้ชายจองจำพิเภก

อันนี้หมายความถึงในเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความต้องดูแล
อาจจะแบบพ่ายแพ้เปลี่ยนแปลง

โดนฟ้องหรือฟ้องเขาบางทีเราไม่ได้ผิดเอามาฟ้องเราเป็นจำเลย

ระวังต้องดูให้รอบเพราะภารีได้ชัยแต่ชนะทุกงาน

แต่มันก็วุ่นวายปวดหัวหน่อยนะฮะ
สิ่งที่เด่นอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความรัก

เขาบอกว่าทั้งสามีภรรยาจะกลับมารักใครชอบพอเรากลับบ้านตรงเวลาสุดฤทธิ์อ่า

ไม่ใช่อันนี้เดือนนี้ของสัปดาห์ที่แล้วของผู้ที่เกิดเดือนพฤษภาได้

แต่อย่างที่อาจารย์พูดไว้เนอะว่าถ้าสมมติคนที่บ้านทำตัวดีแล้วห้ามอะไรคะ ห้าม
ห้ามไปว่าเขาไปแบบระแวงเขาห้ามจับผิดเขาห้ามไปบ่นเขาไปจิกไปกัด
ผู้หญิงชอบคิดว่านี่ทำดีเนี่ย มันต้องมีอะไร

การเงินล่ะคะอาจารย์การเงินเป็นไงคะ
ดดาบกับภารีได้ใจบอกว่าจะได้เงินใช้จากความสามารถของตัวเอง
และธุรกิจมีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จ
งานที่เด่นสุดเลยคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของคำพูด
การขายการตลาดการติดต่อสื่อสารนักขายต่าง

กรกฎาคมได้ไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็สามถ้วย

ถ้วยนี่หมายถึงว่าความเจริญรุ่งเรืองสามอย่าง

มีอะไรบ้างคะเจริญอะไรบ้างคะ

การงานเนี่ยเขาบอกว่าจะได้มอบหมายงานใหม่
ได้งานใหม่เข้ามาแล้วก็สำเร็จดี
ส่วนการเงินต้องระวังเล็ก
ต้นสัปดาห์จะขาดสภาพคล่อง
กลางสัปดาห์ถึงปลายสัปดาห์จะมีเงินเข้ามา
จากความสามารถเราเอง
ส่วนในเรื่องของความรักเขาบอกสามถ้วย

มีโอกาสที่ไปเดินทางเวลาไปท่องเที่ยวเนี่ยไปที่เขาเรียกว่าแม่น้ำ

ไปแถวนั้นแล้วทำไง ไปทำบุญไปรับพลังธรรมชาติมาเพิ่ม

แถวนั้นเนาะเอางี้ค่ะตอนนี้เช็คดวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมดสิบสองเดือนดวงใครเป็นยังไงกันบ้างอ่า เออเออไม่รู้แหละ เลิศอะเลิศแล้วเรา

ถึงเวลาที่อาจารย์ต้องบอกแล้วล่ะค่ะว่า

ของเราค่ะหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนในช่วงนี้
มีเกณฑ์หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ก่อนระหว่างสกาวกับอภิษ
คุยกันมาตั้งแต่ต้นรายการแล้วเมษาแน่นอน อาจารย์ นี่ของเราสิงหาใช่ไหม
แต่เมษาแน่นอน สิงหานะอาจารย์ อาจารย์มาเส้นอย่างนี้กันไม่ได้นะ

เดือน ตุลาคม เดือนสิบ

หยิบปั๊บจับปุ๊บเป็นเงินทันที
หรอ แม่ให้ลูก

ไม่ใช่เดือนของเธอทั้งสองคนนะจ๊ะ

ส่วนอีกเดือนหนึ่งจับอะไรแล้วเนี่ย

คือตัวเองจับไปปั๊บยังไม่ได้เป็นเงินขึ้นมา
แต่จะต่อเงินต่อทองให้เรา
รู้จักใครก็จะต่อเงินต่อทองเข้ามาให้เรา
สมมุติอาจารย์กระทารู้จักไอซ์รู้จักออมรู้จักแม่ท็อป
ทำอันนี้ไปต่ออันนั้นได้เงินเขา

คอนเนคชั่นต่าง

เขาเรียกว่าต่อเงินต่อทองนะ

พี่กาวค่ะ พี่กาว ไม่ใช่เดือนของเราสองคน

ว่าการจะหยิบจับอะไรเนี่ยให้เป็นเงินเป็นทองขึ้นมา

ธีการสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลิติ
สิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมาณชาลิติ
สิทธิสังคังกิจจังมะมะเงินทองไหลมานะชาลิติ
ศรีวรีจะมหาลาพังพระวันตุเม

วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์คาทามากเลยนะคะ
ที่มาไขข้อข้องใจให้กับแฟนรายการแม่บ้านประจัน

ถ้าคุณผู้ชมนะคะดูไม่ทันหรือว่าอยากจะรู้บทสวดต่างๆนะคะ

ในเรื่องหน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ
หรือว่าชมรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ

ธีแก้ต่างๆให้เราดีๆทั้งนั้นเลยนะคะแต่
เวลาในการเช็คดวงของเราหมดลงแล้วค่ะวันนี้เนาะเสียดายจริงเดี๋ยวเราสี่คนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในเวลาดีที่รอคอยกันนะคะ
วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดี